ืบหน้ากรณีอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
ที่ตอนนี้กำลังพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องของไข่พะโล้บูด
คือแม่ครัวของโรงเรียนเนี่ยบอกกับผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ทำอาหารกลางวันไว้ให้เด็กวันพรุ่งนี้เนี่ยทำเป็นไข่พะโล้เนี่ยนะ
ทำวันนี้นะ จะไว้ให้กลางวันพรุ่งนี้ ค่ะ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นเตรียมอาหารจะให้เด็ก
ปรากฏว่ามันมีฟองอืมฟองขึ้นแบบบูดอะค่ะ
ถามครูครูไปถามผอพอบอกเทน้ำทิ้งเอาไปล้างล้างล้าง
แล้วต้มใหม่ เด็กเอาไปกินบูดนะฮะ แล้วเด็กก็ท้องเสียไปหลายคนด้วย
แต่พอบอกว่าผมถูกกลั่นแกล้ง ถ้าเห็นภาพภาพแรกเนี่ย ค่ะ
ภาพนี้ที่เขาแชร์กันในสังคมออนไลน์เนี่ยไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้น
ของโรงเรียนเขาเป็นไข่พะโล้ใส่ไก่ ผมไม่เคยทำไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้น
ใช่พอผมบอกมาเห็นไหมเขาไปเปลี่ยนภาพใหม่เป็นไข่พะโล้ใส่ไก่
อืม มันมีที่มาอะไรแบบเนี้ย แต่ทางชาวบ้านผู้ปกครองเขาไม่ยอม ค่ะ
วันนี้เขายกขบวนกันไปที่โรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ
โรงเรียนบ้านคลองสิบสองตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะเพื่อไปเรียกร้องให้ดำเนินการกับผู้อำนวยการของโรงเรียนนะฮะ
เดี๋ยวไปดูภาพที่โรงเรียนนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ที่โรงเรียนบ้านคลองสิบสอง นะฮะ
ที่ หน้าโรงเรียนเนี่ยวันนี้มี ผู้ปกครองกับนักเรียนมารวมตัวกันเกือบร้อยคนนะครับ
ถือป้ายข้อความ มาเรียกร้องต้องการให้ผอโรงเรียนออกจากพื้นที่นะครับ
ซึ่งวันนี้นี่ฮะเด็กเข้าไปกันด้วย เห็นไหม เขียนป้งเขียนป้ายนะครับ
วันนี้ทางนายอำเภอกบินบุรีเขาไปประชุมพอดีนะฮะ นายวัลลภประวัติวงศ์ในอำเภอกบินบุรี
ไปประชุมเรื่องนี้นี่แหละเรื่องกรณีนี้ที่เขาต้องตรวจสอบกันว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงยังไง
นายอำเภอก็เลยต้องออกมาพูดคุยกับทางผู้ปกครอง บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวดำเนินการให้
ก่อนที่ผู้มาเรียกร้องจะแยกย้ายกันไป
หลังจากนั้นนายอำเภอกบินบุรีได้ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทั้งฝ่ายของเรื่องของศึกษาเรื่องสาธารณสุข ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดด้วยนะ
อบตวังท่าช้างกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะครูกรรมการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วย
เพื่อจะถามข้อเท็จจริงว่าเออตกลงมันเกิดยังไงขึ้น
ทางอบตวังท่าช้าง บอกว่าอบตวังท่าช้างคือฝ่ายสนับสนุนงบประมาณอาหารกลางวัน
ให้กับโรงเรียนบ้านคลอง๑๒
การจัดสรรเงินให้หาอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้
คือตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมหกให้งบประมาณหัวละยี่สิบบาทต่อวัน
ทางโรงเรียนได้รับเงินไปแล้วโรงเรียนจะไปจัดการจัดซื้อจัดจ้าง
หาอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนเองนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายทศพลบุญวิทย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังท่าช้าง
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเกี่ยวกับอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วย
บอกว่าที่เขาร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ร้องเรื่องงบประมาณนะอืมอ่า
ไม่ได้ร้องว่าทุจริตไม่ทุจริตงบประมาณอะไรยังไง
แต่เขาร้องเรื่องของมันบูดมันเสีย
คุณให้แม่ครัวเอาไปล้างแล้วมาทำให้กับเด็กกินต่อได้ยังไง

มารีไซเคิลได้ยังไงมันไม่ใช่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ซึ่งเขาถามแม่ครัวกับเด็กนักเรียนแล้วบอกว่า
ได้กินไข่พะโล้ของโรงเรียนในวันอังคารที่สามสิบกรกฎาคมตอนเที่ยงวัน
ซึ่งเป็นไข่พะโล้ที่เอาไปล้างน้ำแล้วเอามาปรุงใหม่ให้กับเด็กป หนึ่ง ถึงป หก
มีเด็กท้องเสียสามสี่คน
แล้วที่เขาถูกกล่าวหาเป็นคนจัดฉากยืนยันว่าไม่จริง
เขาก็เห็นภาพนี้จากเพจที่ไปลงกันนะครับ
เพจมองเมืองปลาจีนแล้วก็ไปถามเด็กว่าจริงไหม

ถามแม่ครัวแม่ครัวก็บอกว่าจริง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
จริงแล้วอะท่านไปเอาข้อมูลตรงนี้หาว่า
ผมเป็นคนจัดฉากผมไม่เคยได้รู้ว่านี้มันอยู่ในเพจเมืองปลาจีน

ผมที่ผมได้ข้อมูลมาคือมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมชี้แจงเลยนะครับ

ท่าน ท่านต้องถามผมด้วยว่าเออในฐานะที่เราเป็นกรรมการผม

แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่อ่าไม่ใช่ผมสอบถามเด็กแล้ว
จะไม่โกหกหรอกครับเด็กเป็นเยาวชน
ให้จัดฉากได้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอให้
ก่อนหน้านี้ก็เคยให้ข้อมูลผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านสื่อบ้างแล้วนะครับ
วันนี้ก็ให้ข้อมูลกับทางในอำเภอที่มาประชุมกับหลายฝ่ายนะครับ
ยืนยันว่าผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งให้ทำอาหารไข่พะโล้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
เพื่อให้เด็กกินอาหารกลางวันอังคารที่สามสิบนะครับก็แกงเอาไว้กะว่าจะมาอุ่นตอนเช้า
แต่พอถึงเช้าพบว่าไข่พะโล้มีกลิ่นมีฟองแบบฟอดขึ้นมา มีรสเปรี้ยว ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งคุณครูท่านหนึ่งให้มาดูนะครับจากนั้นครูก็ไปบอกพอพอก็มาดู
แล้วสั่งให้เอาไปเทน้ำพะโล้ทิ้งออกแล้วต้มน้ำร้อนมาล้างแล้วก็ปรุงเครื่องใหม่
เพื่อให้เด็กกินเป็นอาหารกลางวันเธอบอกว่าเธอใช้หม้อต้มประมาณเบอร์สี่สิบ
ใส่ไข่ไปสี่แผงซึ่งทางฝ่ายของคณะครูที่เป็นคณะกรรมการอาหารกลางวัน
เป็นคนจัดซื้ออาหารมาให้ส่วนเธอนั้นรับหน้าที่ปรุงอย่างเดียว
พอก็มาดู ว่ามันบูดพอก็บอก

เอาเอาเอาน้ำร้อนมาล้าง

ใหม่ค่ะไปต้มไปต้มใหม่ค่ะ แล้วก็
เอาไปให้เด็กรับประทานค่ะ เหตุผลที่ทำไว้เพราะเนื่องจาก ผอสั่ง ผอสั่งค่ะ ใช่ค่ะทำวัน
ต่อวันยกเว้นพะโล้ค่ะ ใช่ค่ะ ฟองขึ้นค่ะ เป็นฟองขึ้นแล้วกลิ่นออกเยอะค่ะ ก็ชิมค่ะ ยกเว้นพะโล้ แล้วที่ตรวจพบ ได้ลองชิมไหมครับ ชิมมีรสเป็นไงครับ

ทีนี้เราก็ต้องมาดูคำชี้แจงจากทางผอบ้างนะคะ
ว่าผอจะชี้แจงว่ายังไง
พอบอกว่าไม่จริงสิ่งที่เกิดขึ้นเขาถูกกลั่นแกล้งเป็นเรื่องของการจัดฉาก
ผอบอกว่ายี่สิบเก้ากรกฎาคมเป็นวันหยุดราชการ

โรงเรียนหยุด แม่ครัวเข้าไปทำอาหารหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
เพราะกุญแจอยู่กับแม่ครัว
แต่จริงแล้ววันนั้นมันเป็นวันหยุดแม่ครัวไม่มีสิทธิ์เข้าไปทำอาหาร
เพราะผอไม่ได้สั่ง
พอบอกว่าถ้าเด็กกินไข่พะโล้วันที่สามสิบกรกฎาคมแล้วท้องเสีย
ทำไมวันถัดมาสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ซึ่งโรงเรียนเปิดเรียนทั้งวันไม่มีใครให้ข้อมูลเลย
สิงหาคมไปประชุมที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยข้องใจว่าทำไมผู้ใหญ่ทศพลผู้ใหญ่บ้านที่เราให้ฟังเสียงไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ถึงไม่มาบอกทำไมไปร้องเรียนไปเขียนลงเพจ
ทำไมจัดฉากเอานักข่าวมาทำข่าวทำไมไม่มาบอกกับผอโดยตรง
วันนั้นเจอกันก็ต้องบอกสิ อ่า ใช่ทำไมไม่บอก
ก็เลยยืนยันว่าเรื่องที่ถูกร้องเรียนไม่เป็นความจริง
เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่บ้านคนนึง
ที่เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน
ในอดีตเมื่อห้าหกปีก่อนมีปัญหาส่วนตัวกันอยู่
แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยเขามาถามว่า ไข่บูดไหมมีรีไซเคิลไหม
เหมือนกับเขาพยายามจัดฉากทุกอย่าง
ตั้งแต่เพจโพสต์ในวันแรกเป็นไข่พะโล้กับหมูสามชั้น
ก็ได้ชี้แจงคนรับผิดชอบในระดับผู้บังคับบัญชาไปแล้วว่า

เพราะว่าโรงเรียนเขาเนี่ยไม่เคยมีไข่พะโล้กับหมูสามชั้นปกติเป็นไข่พะโล้กับไก่
แต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนภาพทันทีเป็นภาพไข่พะโล้กับไก่
ส่วนภาพถ่ายก็เป็นภาพที่จัดฉากขึ้นมาเพราะปกติแล้ว
จะทำอาหารแบบวันต่อวันไม่ได้ทำข้ามคืน
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลผอโรงเรียนชี้แจงแบบนี้มาค่ะ
พยายามต่างๆนะครับ ผมก็ทำงานตามหน้าที่ผมโดยผมผมไม่ได้สนใจอะไรต่างๆตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
แต่เขาพยายามหาช่องแล้วก็มีวันหนึ่ง
เป็นการจัดฉากทุกอย่างเลยครับ
มีภาพไข่พะโล้กับหมูสามชั้น
เอาพอผมชี้แจงผู้รับผิดชอบและระดับผู้บังคับบัญชา
ผมบอกผมบอกไม่ใช่นะครับโรงเรียนไม่ได้ทำส่วนนี้นะครับนะครับ
ผมก็ปฏิเสธไปพออีกวันหนึ่งมีภาพ
ภาพไข่พะโล้กับไก่ออกมา ซึ่งเขาตามหลังมาเพื่อที่แก้ตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ส่วนต่างๆที่ภาพถ่ายนะครับเป็นการจัดฉากขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ
ไข่พะโล้กับหมู วัสดุอะไรต่างๆไม่ใช่ของโรงเรียนครับ
แต่ไปถ่ายในโรงเรียนเพราะแม่ครัว อ้างว่ามาทำวันหยุดแรงต่าง
ปกติอาหารเราทำวันต่อวันจะบูดเป็นไปไม่ได้นะครับ
เป็นนโยบายโรงเรียนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
คือด้วยความไม่ชอบมาพากลส่วนตัวเลยจัดมวลชนมานะครับ
ผมก็เอาความจริงเข้าสู้แล้วก็แจ้งเรียนทางผู้บังคับบัญชา
และคณะกรรมการที่สอบสวนนะครับ
นี่ตอนพอพงศธรให้สัมภาษณ์นี่ยังมีเสียงอยู่ข้างนอกเลยนะ
โอ้โหฮาออกมาเลยนะครับเขาคงไม่ได้ยินหรอกได้ว่าให้สัมภาษณ์ว่าอะไร

พอพงศธรไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่บ้านคนนั้นเป็นใครนะฮะ
แต่ว่าก็บังเอิญแหมผู้ใหญ่บ้านทศพลนี่เขาก็เป็นคณะกรรมการ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานศึกษาในพื้นที่ซะด้วยนะครับ
ทางแม่ครัวบอกว่าวันแรกที่เกิดเรื่องเนี่ย
มีเด็กท้องเสียถูกขู่เอาไว้ว่าห้ามนำเรื่องไปบอกใคร
แต่ที่สุดแล้วเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวก็ต้องไปร้องเรียน
เพราะว่าหนึ่งในเด็กนักเรียนที่กินอาหารกลางวันวันนั้นเนี่ย
มีลูกมีหลานเธอด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เมื่อข้อมูลสองฝ่ายไม่ตรงกันนะครับ
นายประกิตพุ่มพลึกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต
บอกว่าตอนนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
โดย ให้ทางตัวผอโรงเรียนเนี่ย

ให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานการศึกษาเขตพื้นที่เขตสองปราจีนบุรีนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการสอบสวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
ว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่